เริ่มกันที่นักเตะทีมชาติไทยนะคะชุดสู้ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชียที่จะต้องบุกไปเจอกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แล้วก็อิรักค่ะ
ก็เข้ารายงานตัวทั้งหมด ยี่สิบสาม คนแล้วก่อนที่ในช่วงเย็นวันนี้จะออกเดินทางค่ะ
โดยซิโก้เกียรติศักดิเสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็เปิดเผยนะคะว่า
ขอให้นักเตะทุกคนลืมความผิดหวังในสองนัดแรก
แล้วก็เน้นย้ำให้รักษาสุขภาพ
รวมถึงสั่งห้ามเล่นคอมพิวเตอร์เกิน ยี่สิบสามนาฬิกา
เพื่อให้มีสมาธิกับเกมการแข่งขัน
ด้านนายขจรเจรวนลผู้จัดการทีมชาติไทยเปิดเผยนะคะว่า
ครั้งนี้ได้เตรียมการเรื่องความเป็นอยู่ของนักฟุตบอลมากขึ้น
ซึ่งก็มีการเบิกอาหารเสริมเพิ่มจากครั้งที่ผ่านมา
รวมถึงวางโปรแกรมฟื้นฟูร่างกายเอาไว้ด้วย
โดยทีมชาติไทยก็จะออกเดินทางสู่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตในวันนี้
เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ก่อนที่จะลงแข่งขันนัดที่สามของฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือกรอบสิบสองทีมสุดท้ายในวันที่หกตุลาคม
แล้วก็จะเดินทางต่อสู่ประเทศอิราณ
เพื่อที่จะลงแข่งขันกับอีรักษ์ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ
ด้านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล
ก็ชี้แจงสาเหตุที่งดสนับสนุนค่าเดินทางของสโมสรในดิวิชั่นหนึ่งและดิวิชั่นสอ
ว่าเนื่องจากว่าสมาคมยังต้องมีภาระ
ต้องชำระหนี้ให้กับกรมสรรพากรนะคะ
ซึ่งเป็นหนี้ที่ค้างจากในอดีตถึง เก้าสิบ ล้านบาท
รวมถึงภาษีมูลค่าเพิ่มอีกประมาณ หนึ่งร้อย ล้านบาท
ฉะนั้นก็อาจจะถูกสั่งฟ้องล้มละลายกับสมาคมฟุตบอลค่ะ
หรือว่าเรียกร้องค่าเสียหาย
ซึ่งถ้าหากว่าเกิดขึ้นจริงนะคะก็จะส่งผลเสียต่อวงการฟุตบอลไทย
แต่ว่าอย่างไรก็ตามสมาคมเพียงแค่งดการสนับสนุนค่าเดินทาง
แต่ว่าเงินสนับสนุนจากสิทธิประโยชน์สโมสรจะยังได้รับตามเดิม
และหากสมาคมจัดการเรื่องหนี้สินได้ทั้งหมด
ก็พร้อมจะสนับสนุนงบการเดินทางต่อทันทีค่ะ